เข้าป่าหาเหตุหายไปสามวันมาเจอวันที่สี่

แต่ก่อนจะเจอเรื่องดีมีเรื่องหลอนเกิดขึ้นฮะ

ได้ยินเสียงไกลแล้วเหมือนมีขบวนแห่เหมือนมี
แห่แห่พาไอ้เจ้าหนุ่มคนนี้มา
หนุ่มคนนี้ปรากฏว่าสุดท้ายเดินออกมาคนเดียว
แล้วไอ้ขบวนแห่ที่ว่าเนี่ยมันหายไปไหนเจ้าหน้าที่บอก

เออ

เอ้ย ว่าตาย

ไปอยู่ไหนวะยิงเขายิงเขายิงเขา

สาธิตทองอ่อนฮะอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีหลงป่าในพื้นที่ของอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี
ตอนเดินออกมาเนี่ยทีมงานก็เฮฮาเฮฮาเพราะว่าเอาเจอ
หลังจากหายไปสามวันมาเจอวันนี้ก็คือวันที่สี่
เรื่องของเรื่องเนี่ยระหว่างที่นายสาธิตเขาหายตัวไป
ตั้งทีมค้นหาแบ่งออกเป็นหลายทีม
และระหว่างที่ทีมนี้เขากำลังกินข้าวกันอยู่
และตั้งวงกินข้าวกันอยู่ได้ยินเสียงอึกกระทึกคึกโคม
มาจากปลายทางพอมาจากปลายทางก็มองไปมองมา

ได้ยินเสียงคนสักพักเดียวใครอะทีมไหนวะ
ก็เลยเดินตามไปฮะพอเดินตามเสียงไป
ปรากฏว่านายสาธิตเดินสวนออกมาอ้าวดีใจกันใหญ่เลย
พอดีใจเอ้าลืมนึกไปเอาแล้วทีมงานคนอื่นที่ไปค้นหาเจอ
สาธิตบอกพี่ผมมาของผมคนเดียว
ผมหลงป่าแล้วผมเดินของผมคนเดียว
พี่ได้ยินจากไหนแต่ทุกคนทุกหู
คนหนึ่งมีสองหูมีเป็นสิบคน
ได้ยินเสียงอึกกระทึกคึกโคม เหมือนกันหมดเลย

ตกใจแต่ได้เจอนายสาธิตแล้วก็โอเค ตกใจ
แต่หลังจากนั้นมายิ่งตกใจเข้าไปใหญ่
เพราะนายสาธิตเองก็เผยเรื่องหลอนเหมือนกัน

ตัวเองออกมาไม่ได้เจองูใหญ่ขวางทาง
และทำให้สาธิตติดอยู่ในนั้นเนี่ยสามวัน
จนสุดท้ายยกมือไหว้ขอขมา

ค้างอยู่ตรงนั้นเนี่ยสามวันเต็ม
กับเหตุการณ์นี้เดี๋ยวฟังจากสาธิตนะฮะ
ไปเรื่อยเลยเราเข้าเห็นทิศเห็นทางบ่หมายถึงว่า
ทิศเหนือทิศใต้ยังเสียห้องหูบ่ ลองไปประสบเหตุไปลงสาว ก็คือ

ขางูเห่าอะนั่นมันงูเหลือมแล้วนะแต่ดูออกไงงูเหลือม

เหตุการณ์ที่สาธิตเจอกลางป่าหลังจากเข้าไปหาเห็ดในป่า
เขาลำนาภัยจะมีเรื่องประหลาดแปลกแบบนี้
เกิดขึ้นบ่อยครั้งเหลือเกินแต่เหตุการณ์นี้เคราะห์
ดีแล้วที่หลงป่าแล้วก็หากันเจอครับ ค่ะ